หนึ่งในปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรในประเทศไทย
เผชิญกันอย่างต่อเนื่องก็คือปัญหาภัยแล้งนะครับ
ที่ผ่านมารัฐบาลนั้นพยายามแก้ไขปัญหานี้
หนึ่งในแนวทางก็คือการขุดเจาะบ่อบาดาล
ในพื้นที่ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศครับ

โดยเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนั้น
ร้องเรียนกับไทยรัฐเจาะประเด็นว่า
บ่อบาดานที่มีการขุดเจาะนั้น

ยังพบเงื่อนงำและเบาะแสที่สอกเขาว่า
อาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้นระหว่าง

จากรายงานโดยคุณนิ่มนวลสุพรรณยศครับ
เปิดน้ำมันไม่มาอะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้ก็จะเสียหายอีกนั่นแหละ ก็ที่ที่แล้งไปนี่มันก็ตายไปเยอะแล้วเนี่ยในสวนเนี่ย นั่นแหละเพื่อนบ้านที่จะใช้ร่วมใช้ด้วยก็เหมือนกัน

ต้นไม้ต้นอะไรก็ตายหมดปลูกผักก็ไม่ได้กิน

ในอำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี

จากโครงการขุดเจาะบ่อบาดาน

ตามคำสั่งของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

มีนายธีระเหลียวสุธี

รับนโยบายและเป็นผู้ว่าจ้าง
ดำเนินการด้วยวิธีการจัดจ้างพิเศษ

ตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
จากบ่อบาดานทั้งหมด สามสิบหก แห่ง

ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน

ทีมข่าวศูนย์สำรวจมาที่ตำบลโพสังโค
ปรากฏว่าขณะนี้ค่ะ
ย่างเข้าสู่ช่วงปลายฤดูฝนแล้ว

ชาวบ้านต้องถอดอุปกรณ์ออกแล้วนำไปเก็บไว้

ซึ่งปรากฏมีรายชื่อเป็นประธานกรรมการตรวจการจ้าง ก็พบเงื่อนงำความผิดปกติ ระหว่างสัญญาที่ทำขึ้น
จันทร์กับบริษัทผู้รับเหมา ในอำเภอมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับงาน

โดยหนังสือระบุวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน

ลงชื่อตรวจรับงานตามเงื่อนไขสัญญา

กับผู้รับเหมา ก็พบความผิดปกติอย่างเช่นหนึ่ง โอเค เราไม่ได้ทำหน้าที่
คำสั่งแต่งตั้งเป็นประธานตรวจการจ้างเนี่ยมันมาที่หลังสัญญาสิ้นสุดไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้ทำหน้าที่นะครับเราไม่ได้อ่านเราไม่ได้ตรวจ
รายงานช่างเป็นเป็นประจำสัปดาห์นะครับ เราก็จะไม่รู้อะไรเลยว่าผู้รับจ้างควบคุมงานเนี่ยได้ดำเนินการควบคุมงานจริงหรือไม่ทำงาน วัสดุอุปกรณ์ภายใต้ที่อยู่ภายใต้ดินเนี่ยมีครบ
การที่สองเนี่ยที่สำคัญก็คือว่า ในวันที่นำเภอนะครับค่ายมรจันทร์

ถึงแม้ว่าคำสั่งจะแจ้งมาโดยไม่ชอบ

เอาเชือกหย่อนลงไปนะครับห้าสิบเมตร

ใต้ดินในระดับที่สิบสองเมตร

มันมีความสามารถดูดน้ำได้ในระดับแค่แปดเมตร
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสามสิบหกบ่อของอำเภอค่ายบางจันทร์เนี่ย
ไม่สามารถนำน้ำขึ้นมาใช้ได้ทั้งหมด
เมื่อเกิดความไม่โปร่งใสในขั้นตอนการดำเนินงาน

จึงทำหนังสือแย้งกลับไปยังนายอำเภอ
แต่ปรากฏว่านายอำเภอตั้งคณะกรรมการตรวจสอบประหลัดอำเภอ
ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ซ้ำถูกผู้รับเหมาคุกคาม
นอกจากนี้ยังพบเอกสารด่วนที่สุด

ให้ตรวจรับการจ้างเหมาขุดเจาะบ่อบาดาน

ออกณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สอง
ซึ่งเป็นคำสั่งที่ออกหลังจากวันสิ้นสุดสัญญาว่าจ้างแล้วเช่นกัน
ขัดแย้งกับหนังสือตรวจรับงาน
ที่นายช่างแต่ละอบตทำขึ้น
โดยลงวันที่ตรวจรับงานย้อนหลังทั้งหมด

ก่อนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน